ต่อกันที่หนึ่งในลูกสาวฝาแฝดของพี่ตัวสรรยูกันหน่อยค่ะ
น้องลูกหนังนั่นเองค่ะได้มีการโพสต์ข้อความ
แล้วก็โพสต์คลิปซึ้งไว้ในความน่ารักของโมเมนต์ที่เป็นพ่อลูกนั่นเองนะคะ

ฮัลโหลอืม อ๋อ
โดยน้องลูกหนังนะคะได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษบอกไว้ว่า
ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกนักสู้แบบพ่อนะคะ
หลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
มีคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงสาวปันเต็มฟ้

ที่คุณแม่แหวนก็จากไปด้วยโรคมะเร็งเช่นเดียวกัน
เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่ตัวแล้วก็พี่เปิ้ลหัทยาด้วยนะคะ